ตอนนี้เราอยู่กันที่สถานีเกษตรหลวงอ่างขางคร
ซึ่งเป็นสถานีของเกษตรของโครงการหลวงที่แรก
พี่ชัยวัฒน์จะพาเราไปดูหนึ่งในวัตถุดิบที่เราจะใช้กัน

ครับผม ไก่ดำเนี่ยที่เห็นได้ยินมา

เป็นที่มาของว่าคำว่าไก่กระดูกดำ
ลดแรงกระแทก สามารถสร้างความแข็งแรงได้ ครับ
ใช่ ได้ ได้ กล้ามเนื้อได้ไหม หัวใจได้ไหม

เยี่ยมมากครับพ่ออ่าพักกลับมาครับ
พ่อพ่อไปเก็บพ่อถอยหลังเลยนะพ่ออย่า เพิ่งถอยหลัง้ พ่อเดิน พ่อเดินธ รรมดาก่อน โอ advance advance advance ติดตามได้ในราย
การ Healthy Friday ทุกวันศุกร์เวลา สิบสี่นาฬิกาทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง